ค่ะกระบะชนแล้วหนีนะคะชนใครชนยายพิการขี่สามล้อขณะข้ามถนน จนยายเสียชีวิตคาที่คือ ตัวของลูกสาวยายเนี่ยบอกว่าเห็นใจหน่อยเงินค่าจัดงานศพก็ไม่มีย้ำนะคะว่าไม่เอาเรื่องแต่ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยมีน้ำใจมาแสดงตัวรับผิดชอบด้วยนะคะเนี่ยค่ะคลิปอ๋อค่ะ กล้องวงจรปิดเป็นนาทีช่วงที่ชนเนี่ยค่ะ โอ้โห คือ ยายพิการคนนี้เนี่ยนะคะเขาขี่รถสามล้อโยกอะของ โอ๊ย
คนพิการไงแล้วกำลังข้ามถนนอยู่ปรากฏว่ารถกระบะพุ่งมาด้วยความเร็วชน แล้วหลบหนีไปนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณหกนาฬิกาวานนี้ที่สี่แยกตรอกพุทโธตำบลพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ ตำรวจสภ.พระพุทธบาทประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นะคะ ผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนหงายมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ขาทั้งสองข้าง แขนซ้ายหักกะโหลกศีรษะเปิดค่ะ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางสนามพุ่มพลึกอายุ เจ็ดสิบหก ปี ใกล้ๆกันนะคะ มีรถสามล้อโยกคนพิการเสียหายพังยับ ห่างออก
ไปสิบเมตรพบเศษชิ้นส่วนรถยนต์ตกอยู่ที่พื้นถนนด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าหนึ่งชิ้นและกรอบไฟหน้ารถ
สีดำอีกสองชิ้นตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นะคะ สำหรับเหตุการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยมีรายงานเข้ามาว่า
คนขับกระบะรายนี้ยอมเข้ามอบตัวแล้วค่ะแล้วเขาก็อ้าง
บอกว่าที่หนีไปน่ะคือตกใจเลยหนีไปตั้งหลักนะคะและที่
เกิดเหตุเองก็คือไม่มีสัญญาณไฟจราจรไม่มีป้ายบอกว่า
เป็นสี่แยกไงมันก็เลยคือเหมือนกับไม่มีการให้สัญญาณ
ถ้ากลางวันเป็นแบบนี้ก็ไม่มีสัญญาณไฟจริงใช่มัน
ก็เป็นช่วงมืดมันยังมืดๆอยู่ด้วยนะคะผู้สื่อข่าวนะคะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุนี้เลยนะคะ ที่บริเวณสี่แยกชุมชนตรอกพุทโธตำบลพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีก็เนี่ยค่ะไปเจอก็คือตามที่บอกเลยว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจรจริงๆไม่มีป้ายบอกว่าเป็นสี่แยกอะไรด้วยนายเติมชัยสุ
สกุลชัยอายุห้าสิบปีที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้กับสี่
แยกนี้บอกว่าบริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะทั้งเจ็บ
ทั้งตายเพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจรไม่มีป้ายสัญญาณ
จราจรเลยทั้งทั้งที่เป็นเขตชุมชนแล้วคือรถวิ่งด้วย
ความเร็วจึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้
ไขให้หน่อย ผู้ตายคือนางสนามพุ่มพลึกอายุเจ็ดสิบหกปีเนี่ย
ก็พักอาศัยอยู่ในชุมชนตรอกพุทโธนี่แหละแล้วคือทุกๆ
เช้ามืดนะคะเนี่ยคือมันยังมืดอยู่อะนะเช้ามืดก็จะโยก
รถสามล้อคนพิการไปขอข้าวอาหารที่วัดพระพุทธบาทที่
ตลาดพุทธบูชาที่อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยนางสนามเป็นผู้พิการเดินไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำหนัก
ตัวมากมีโรคประจำตัวหลายโรค รถกระบะที่ชนเนี่ยคือไม่
มีรอยเบรกเลยนะคือไม่ได้เบรกเลยค่ะพุ่งชนอย่าง
แรงทำให้ทั้งรถโยกและคนกระเด็นไปตกที่หน้าบ้านของ
เนี่ยค่ะคนที่เขามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะนะคะ ต่อมา
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วัดพุทธนิคมตำบลทัน
เกษมอำเภอพระพุทธบาทซึ่งเป็นวัดที่จัดงานศพนะคะ
แต่ก็ไม่พบญาติของผู้ตาย ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทาง
ต่อไปที่บ้านนางสาวชิดชนกพุ่มพลึกอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นลูกสาวค่ะเธอเล่าว่ารถกระบะคันที่ชนเนี่ย
เข้ามอบตัวแล้วนะคะช่วงบ่ายเมื่อวานคนขับขี่พูดคุย
เบื้องต้นว่าจะช่วยค่าทำศพเป็นเงินสามหมื่นบาทแต่
จะขอจ่ายเหมือนค่อยผ่อนจ่ายก่อนนะคะหนึ่งหมื่นบาท
ก่อน แล้ววันนี้จะเดินทางไปร่วมฟังพระอภิธรรมศพด้วย
คนขับเขาอ้างบอกว่าหลังเกิดเหตุที่ไม่ได้ลงรถไม่ได้
จอดมาดูเพราะตกใจค่ะก็เลยขับไปตั้งหลักก่อน
เขาว่าอย่างนั้นนะคะฟังเสียงของลูกสาวผู้ตายหน่อย
นะคะ นี่ที่แม่โดนรถชนเนี่ยตอนนี้ยังไง
ก็พอดีคนชนเขาออกมารับผิดชอบแล้วค่ะ
เขาก็ช่วยค่าทำศพมาก็เขาก็วิ่งหาตังค์อยู่ เท่าไหร่ครับช่วยเท่าไหร่ครับ
ไปโรงพักเมื่อวานนี้

คุยเขาก็โทรติดต่อมาว่าจะมาช่วยเรื่องงานศพครับ
เขาก็ช่วยเขาก็ให้เงินมอบเงินมาให้หมื่นนึง
ตอนนี้นะคะทางลูกสาวของผู้ตายเขาบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ว่าผู้ขับรถกระบะเนี่ยคือมายอมรับผิด
แล้วก็ช่วยเหลือเงินค่าทำศพอย่างที่บอกไป

อันนี้ก็ต้องปล่อยให้ทางตำรวจเขาทำงานไปนะคะ
อืมแต่ว่าเรื่องนี้มองอีกมุมนึงนะคะ

บอกว่าข้างหน้าจะเป็นสี่แยกที่เป็นป้ายเหลืองค่ะ

นะคะเพราะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งแล้วนะคะ